ทีนี้มาดูอุบัติเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองกันต่อเนื่องเลยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ที่บอกว่าสยองเนี่ยก็เพราะว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุหัวขาดค่ะ
หัวเนี่ยกระเด็นไปปักคาหน้ารถเก๋งแล้วคนขับรถเก่งเนี่ยโอ้โหก็ตกอกตกใจนะคะ
สยองนี้เกิดขึ้นบนถนนสายนิคมพัฒนาปลวกแดง
เลยปากทางสายสิบห้าไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ในพื้นที่ตำบลนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คู่กรณีก็คือรถจักรยานยนต์สภาพเก่า
คือเนี่ยคุณผู้ชมพังยับเยินอยู่กลางถนน
คนขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยร่างฟุบคล่อมกับรถมอเตอร์ไซค์
ถามว่าหัวหายไปไหนหัวเนี่ยหลุดออกจากตัวนะคะ
ในตัวตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยคือไม่พบหลักฐาน
รู้แต่เพียงว่าคนที่ไปประสบเหตุแล้วก็เสียชีวิตหัวขาด
อายุสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ส่วนรถเก๋งสภาพด้านหน้ากระโปรงพังยับเยิน

แล้วก็ด้านหน้ารถเก๋งพบศีรษะคน
ก็คือหัวคนไปติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถตรงพวงมาลัย
โอ้โหคนขับรถเก่งก็บอกว่ามันเป็นภาพที่สยองมากค่ะ
เราไปพูดคุยกับคนขับรถเก๋งก็คือนายนัทพิพัฒน์วัชรเดชาพัฒน์
ซึ่งทำงานในนิคมอุตสาหกรรมมาตรพุบ
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ยังอยู่ในอาการตกใจ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้านพัก

พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณนี้ถนนมันมืด
ผู้ตายก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถสวนมาทางจากปลวกแดง
เพื่อที่จะเลี้ยวขวาเข้าสายสิบห้าตัดหน้ารถเก๋ง
รถเก่งไม่เห็นค่ะชนเข้าอย่างจังถูกชนอย่างแรง
แล้วก็ลากร่างไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
หัวเนี่ยขาดกระเด็นกระแทกทะลุกระจกหน้า
แล้วหัวเนี่ยหลุดเข้าไปในตัวรถเลยนะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยาม โอ้โหน่ากลัวมากนะ
รวมใจปู่อินจุดนิคมพัฒนาบอกว่าไปเจอศพเนี่ยไม่เห็นหัวผู้ตายแล้วตอนนั้นก็เลยพยายามตรวจสอบพอไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาหัวเนี่ยมันไปอยู่ในในส่วนของรถเก๋งซะแล้ว อะฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันหน่อยค่ะ ครับ หัวเขาคาอยู่ตรงไหนเลยฮะ หัวติดตรงไหนฮะ โอ้ อ่าหัวคาอยู่จุดนี้นะครับ อ่าติดเข้าไปจุดนี้เลยครับ เพราะว่าตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุนั้นอะ ยังยังอืม
ไม่มีใครทราบว่าผู้เสียชีวิตหัวขาด
คือรายละเอียดเบื้องต้นก็คือไปถึงเห็นแต่ผู้เสียชีวิตนอนคล่อมมอไซค์อยู่
ก็เลยดึงดึงเสื้อดูเนอะดึงเสื้อดูปุ๊บอ้าวไม่มีหัว
ทีนี้ก็เลยพากันเดินหาหัวทีนี้มามาเจออยู่เนี่ยหัวคือฝังฝังลงไปในคอนโซลหน้าเลยที่หลังว่าหัวขาดนี่คือ คือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถเก๋งนะคะเดี๋ยว
ต้องรอสอบสวนเพิ่มเติมก่อนส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยได้นำไปไว้ที่วัดดอกกราย
เพื่อรอญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ นี่นะผม